หนุ่มคนนึงนะครับเป็นนักศึกษาของอาชีวศึกษา
พ่อของเขาก็มาร้องกับไทยรัฐทีวีนี่แหละ
เพราะว่ามีกรณีคือลูกชายอายุสิบหกปีถูกคู่อริ
ขี่จักรยานยนต์ไล่มาฟันขณะกำลังกลับบ้าน
แล้วก็ถีบตกท่อระบายน้ำด้วย
อาการสาหัส ไปโรงพยาบาลเอกชน

แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าต้องผ่าตัดค่ารักษาเนี่ยหลายแสน
ไปโรงพยาบาลรัฐเอาติดต่อไป
พ่อบอกว่าโรงพยาบาลรัฐบอกว่าเตียงเต็ม
ก็เลยจำเป็นต้องเข้าเอกชนตรงนั้นนั่นแหละ
มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผ่าตัดไปแล้ว
แต่ยังไม่หายดีนะต้องรักษาต่อเนื่อง
ค่ารักษาก็ปลาเข้าไปเกือบแสน
ก็เลยอยากร้องขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ก็ขอให้ไทยรัฐทีวีช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อย

นายสมานศรีธานวลอายุห้าสิบเจ็ดปี
ติดต่อเข้ามาทางเพจของไทยรัฐทีวีขอความช่วยเหลือ
โดยบอกว่านายสมชายศรีธานวลหรือว่าน้องมอสอายุสิบหกปีลูกชาย
ถูกคู่อริขี่จักรยานยนต์ไล่ฟันขณะกำลังกลับบ้าน
แล้วก็ถีบจักรยานยนต์ของน้องมอสล้มลง
ทีนี้ก็ทำให้ทั้งมอสแล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ย
ชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็กระเด็นตกไปในท่อระบายน้ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ซอยช้อนเพ็งถนนประชาอุทิศ
ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่คือภาพของวันเกิดเหตุเนี่ยตรงนี้นะครับ
หลังจากถูกทำร้ายแบบนี้แล้วน้องมอสก็อาการสาหัส
คุณพ่อบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยตอนไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลเรียกญาติเข้าไปคุยบอกว่า
ประเมินแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะ ประมาณสามแสน
ทางครอบครัวมองแล้วแบบโอ้โหไม่ไหวแน่
ไม่มีเงินแน่ใช่ก็เลยติดต่อไปยังโรงพยาบาลรัฐเพื่อขอย้ายโรงพยาบาล
ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลรัฐหลายแห่งปฏิเสธ
แจ้งว่าโรงพยาบาลตอนนี้เตียงเต็มแล้วก็ติดว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ
ก็เลยไม่สามารถทำเรื่องให้ได้ เดี๋ยวยังไงให้ติดต่อมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ แต่จากอาการของน้องมอสณขณะนั้นคุณพ่อบอกว่าไม่สามารถรอเวลาได้
ก็เลยตัดสินใจให้ผ่าตัดไปก่อนที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นนั่นแหละ
จำใจรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนี้ไปก่อนเพื่อให้ลูกปลอดภัย
แพทย์ก็ผ่าตัดให้นะครับโดยดามเหล็กที่ขาขวา
ตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดพันบาท
ก็เลยอยากขอความช่วยเหลือเพราะว่าลำพังตัวเองทำงานรับจ้าง
ได้ค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบบาทแล้วยังต้องหยุดงานเพื่อมาดูแลลูกอีก
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร
อนผู้ใจบุญหรือผู้เกี่ยวข้องอยากจะให้มาช่วยหน่อยนะครับ
อยากให้ช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกชายด้วย
เยอะเขาก็ต้องเขาก็บอกว่าติดวันเสาร์อาทิตย์ติดต่อใครไม่ได้ เขาต้องบอกให้รอวันจันทร์ แล้ววันจันทร์มันรอไม่ได้ครับ เด็กมันปวดมาก แล้วลูกชายผมปวดแล้วร้องทั้งคืนทั้งวันอย่างเงี้ย ผมจำใจก็ต้องผ่าครับต้องทำที่โรงพยาบาลนี้ผมไม่มีเงินจ่ายครับ อยากให้ ช่วยเหลือผมสักหน่อยครับ
ทีนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะคุณพ่อบอกนะ ซึ่ง ทางเพจดราม่าแอดดิกนะครับมี
อย่างนายแพทย์วิทยาวัฒน์สิริประชัยหรือว่าจ่าพิชิตขจัดพานชนนะฮะ
ก็ให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่าการย้ายผู้ป่วยนอกเวลาราชการเนี่ย

มันมีขั้นตอนของการ เข้ารักษาฉุกเฉินเจ็ดสิบสองชั่วโมงอยู่นะครับ
อาการสาหัสแบบนี้ต้องเข้าเอกชนไปก่อนแล้วย้ายโรงพยาบาล
แม้จะเป็นวันหยุดราชการไปยังโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์
ตรงนี้มันสามารถทำได้ยังไงอยากให้ ทางครอบครัวเนี่ย
ลองติดต่อกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
แต่ต้องทำภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังเกิดเหตุนะ
นี่พ่อบอกเกิดเหตุยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ
สายด่วนก็หนึ่งหกหกเก้านะฮะท่านผู้ชมก็จดเอาไว้นะครับ
ถ้ามีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเรื่องของการเข้ารักษาพยาบาลฉุกเฉินเนี่ย
หรือว่าจะปรึกษาอะไรเขาก็หนึ่งหกหกเก้าครับ